มีหลายเหตุผลนะคะที่คนเขาบอกว่าอย่าไปยึดติดกับอดีต
เพราะว่าเรื่องในอดีตบางทีมันไม่ได้ทำให้อนาคตหรือปัจจุบันดีขึ้น

นั่งกินเหล้ากันไปแต่เช้าจนตกบ่ายปุ๊บ
เอาแล้วเริ่มเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหู
พูดจาไม่เข้าหูที่ว่านี่ก็คือขุดเรื่องอดีตมาด่ากัน

ต่อยเพื่อนจนล้มคว่ำกระทืบเพื่อนจนแบบแทบจะสลบอยู่แล้วอะค่ะ
คว่ำหน้าลงในแอ่งน้ำไม่พอใจนะคะ
กระทืบซ้ำจนเพื่อนแน่นิ่งไป
มองดูแล้วคิดว่าเพื่อนคงตายแล้วล่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แอ่งน้ำหน้าบ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ

เสื้อเนี่ยเลิกขึ้นไปอยู่ที่บริเวณหน้าอกนะคะ
มีรอยแตกที่ปากแต่ตามร่างกายไม่มีแผล
ชุดสืบสวนสพเมืองสุรินเก็บรวบรวมหลักฐาน

ชนสูตรเบื้องต้นบอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
คนก่อเหตุคือนายวินยูนะคะเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองด้วย

เขาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าเขานี่แหละเป็นคนกระทืบ
แล้วก็ต่อยเพื่อนจนเพื่อนตายอยู่คาแอ่งน้ำ เล่าบอกว่าตั้งวงดื่มเหล้ากันตั้งแต่เช้า
พอเมาได้ที่ก็หยิบเอาเรื่องราวเก่าที่เคยทะเลาะกันมาคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันใหม่
จนถึงขั้นบันดาลโทษะชกต่อยและกระทืบกัน อีกฝ่ายสู้ไม่ได้ คว่ำหน้าล้มลงไปในแอ่งน้ำ
เขาก็เลยตามไปกระทืบที่หัวจนอีกฝ่ายแน่นิ่ง ถามว่ารู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
ก็รู้สึกผิดแต่ในขณะเดียวกันก็แค้นในใจที่เพื่อนพูดจาดูถูกเหมือนกัน
เรื่องมีราวเลยเขาถึงไปทำเขาแบบนั้นนะพี่ เขาเคยดูถูกผมไว้ ครับ
ว่าเขาอะผมว่าเคยพลาดเคยอะไรเขาไม่เคยให้โอกาสผม
รู้จักกันไหม รู้จักกันครับ ครับ แล้วทำไมถึงวันนี้ก็เลย
ได้พูดจาด่าอะไรกันหรือเปล่าถึงไปทำเหมือนกับคนเคยรู้จักกัน
แต่คนไม่เคยให้โอกาสกันเลยไปซ้ำเติมกันพอดี
ผมได้ไปเจอผมก็เลย อืม
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายสุวิทย์คนตายนะคะ
ครอบครัวก็จัดงานศพขึ้นที่บ้านเนี่ยแหละค่ะคุยกับภรรยาผู้ตาย
บอกเธอไม่เคยรู้เลยว่าสามีเธอกับคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นเพื่อนกันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
แต่ยอมรับว่าเวลาสามีเมาอะพูดเยอะ วันเกิดเหตุสามีออกจากบ้าน
จะไปรับจ้างทำรั้วให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตั้งแต่เช้าตรู่
รู้อีกทีนึงก็ตอนที่ลูกชายเนี่ยโทรมาบอกว่าพ่อถูกกระทืบตายอยู่ในแอ่งน้ำ
ตกใจมากแล้วเธอก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้วแกเป็นคนพูดมากแล้วแถวนี้เขาก็รู้แกไม่มีพิษภัยหรอกคือแก
พูดแล้วแกสไตล์พูดพูดมากอะแต่แกแกไม่มีแรงไม่มีอะไรจะทำอะไรใครหรอก
ก็อยากฝากบอกว่าคือคนตายไปแล้วนะคะ
ก็ไม่สามารถมาพูดอะไรได้ ก็มีแต่คนที่อยู่แหละพูด
ก็อยากให้คิดถึงว่าคนตายไม่สามารถออกมาแก้ตัวอะไรได้
ก็คือให้เจ้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีถึงที่สุดนะพี่เนาะ
เบื้องต้นนายวินยูคนก่อเหตุถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
แล้วก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ